ช่วงนี้ที่จะพามาดูนี่เป็นเหตุการณ์นาทีชีวิตทั้งหมดเลยนะคะที่จะรวบรวมติดตามให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
เริ่มแรกไปดูที่พิษณุโลกกันก่อนนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทหารยศสิบเอกค่ะ
ขับรถมาพร้อมกับเพื่อนทั้งหมดเนี่ยรวมห้าคน แล้วรถเนี่ยขับขับมาเกิดเสียหลักนะคะ ตกลงไป ตกลงไปในคลองชลประทานค่ะ
ทีนี้สี่คนที่อยู่ในรถเนี่ยสามารถที่จะพาตัวเองออกมาจากรถได้
มีผู้ชายที่อยู่ข้างในคนหนึ่งนะคะก็ไม่สามารถออกมาได้
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือนาทีนั้น ค่ะ
ตอนไปเจอเนี่ยไม่มีลมหายใจแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ช่วยปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจจนชีพจรกลับมา
พาคุณผู้ชมไปดูนาทีชีวิตนี้กันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเหตุการณ์เป็นนาทีชีวิตจริงค่ะ

มิตรภาพมงคลธรรมเข้าไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุ
รถเก๋งตกน้ำในคลองชลประทาน
แล้วก็มีผู้ที่ติดอยู่ในรถในหนึ่งราย
เป็นผู้ชายนะคะหัวใจหยุดเต้นไปแล้ว
กระทั่งชีพจรกลับมาค่ะ
หลังจากนั้นก็นำตัวในส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกเขาได้รับแจ้ง
ว่ามีอุบัติเหตุรถเก๋งเนี่ยพุ่งตกลงไปในคลองชลประทาน
อยู่ที่ริมถนนพิษณุโลกนครสวรรค์

ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง ที่จังหวัดพิษณุโลก
เขาก็มีการประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยประสานทีมกู้ชีพลงไปตรวจสอบ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าเจ็ดเจ็ดศูนย์หกเพชรบุรี
สภาพรถเนี่ยนะอยู่ในสภาพพลิกหงายท้องคือล้อชี้ฟ้านะคะ
ส่วนตัวส่วนของหัวรถเนี่ยจมในน้ำไปครึ่งคันเลยค่ะ
รถคันนี้เนี่ยมีคนอยู่ข้างในในห้าคนด้วยกันสี่คนสามารถออกมาจากรถได้แล้วนะคะ
เหลือเพียงแต่นายณัฐราชปรีนคร ที่ ติดอยู่ในรถไปลงไป ดูเลย
คือติดอยู่ในรถนานสิบนาทีทีเดียว
เจ้าหน้าที่กูภัยเขาก็ไปช่วยนำตัวออกมาได้
แต่ว่าสุดท้ายตอนแรกที่เห็นเนี่ยหมดสติไม่มีชีพจรแล้วนะคะ
ก็เลยต้องช่วยกันปั๊มหัวใจจนชีพจรกลับคืนมา
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
สอบสวนเจ้าของรถแล้วก็คนขับรถค่ะ
คือสิบเอกปากรผู้รอดอายุยี่สิบสามปี
พร้อมกับผู้โดยสารอีกสี่คนก็คือผู้บาดเจ็บ
ตำรวจโทปรีทีปรีนครนะคะแล้วก็ผู้หญิงอีกสองคน

เขาก็ขับรถเก๋งคันนี้มาตามถนนเรียบครองชลประทาน
พอมาถึงถนนสายพิศนุโลกนครสวรรค์

เลี้ยวซ้ายไปทางสี่แยกไฟแดงหนองอ้อ

ก็เลยทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในร่องกลางถนน
ก่อนที่รถจะตกลงไปในคลองชลประธาน
แล้วก็พลิกหงายท้องแบบที่เห็นเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บยังอาการน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
แพทย์ยังคงให้รักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู

ส่วนตำรวจเองก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
แล้วก็จะไปสอบสวนหาสาเหตุ
การเกิดอุบัติเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ